เพราะผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าเขาก็แค่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อเฉย
ไม่คิดนะว่าจะโดนแบบคนสามสี่คนมา
แล้วสุดท้ายมารุมทำร้ายเขาค่ะ
แล้วเห็นบอกว่าในนั้นน่ะเป็นทหาร

มีคนถ่ายคลิปเหตุการณ์เอาไว้ได้ค่ะ

เลย ฮะ เราเอาไม้มาไหม ผมไม่ได้ทำเลยเลย ไม่เอาไหม
คุณผู้ชมค่ะคือมาทำร้ายเขาอะลักษณะคือ
มันไม่ได้กรูกันมาแล้วก็รุมทำร้ายนะ
แต่ดูสิ ตอน แรกเขาก็ เอาเอา ไม้มา เหมือนกันเพราะว่าน้อง ที่อยู่ใน บัวเขาเห็น อยู่
ฝั่งนั้นบอกว่าให้เขาวางไม้ตัวตัวดิแล้วก็เป็นเหตุการณ์แบบนี้
จังหวะหนึ่งที่ผู้ชายเสื้อขาวคนนี้

อีกฝ่ายหนึ่งซึ่งตัวใหญ่กว่าเข้าชกเลยนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วตัวผู้ชายเสื้อขาวคนนี้ก็พยายามวิ่งหนี

บอกว่าดูสิกลางดึกเมื่อวันที่ยี่สิบสามมกราที่ผ่านมาเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์มามาซื้อข้าวที่ร้านสะดวก

ซื้อเสร็จกำลังจะกลับบ้านกลุ่มพวกผู้ชายพวกนี้มากันแบบ สามสี่ คนนะ
แล้วเอาเท้าถีบมอเตอร์ไซค์ของเขาจนล้มหลังจากนั้นก็ทะเลาะกันไง
ตัวเขาเนี่ยมีไม้อยู่ในรถเขาก็เอาไม้ออกมามาถือเลยป้องกันตัว
ฝั่งนั้นบอกว่าเอ้ยทิ้งไม้ดิตัวตัวดิ
ตอนที่วางไม้เท่านั้นแหละฝั่งนั้นเข้ามาแบบนี้นะคะ
ทีนี้ค่ะถามว่าเขาเจ็บไหมเจ็บ
ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลไปทำแผลที่โรงพยาบาล
แล้วก็ไปแจ้งความที่สพบไร่

เพราะว่าผ่านมาตั้งแต่ ยี่สิบสาม มกราจนวันนี้ไม่คืบหน้าใช่ไหมคะ
ตัวของฝั่งคนเจ็บเนี่ยนะเขาบอกว่าฝั่งคนก่อเหตุเป็นทหารยศจ่า
อยู่ที่ค่ายทหารพัฒนาการเคลื่อนที่ สิบสี่ ที่เบาะไร่จังหวัดตราดค่ะ
แล้วถามว่าอ้าวรู้ว่าเป็นทหารแล้วก็รู้จักกันมาก่อนไหม
ตัวนายมารุธบอกว่าเหอะไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย
ดังนั้นคุณผู้ชมเรื่องนี้เนี่ยเราก็ต้องตามความคืบหน้าต่อนะคะ
เราก็เลยไปถามทางฝั่งต้นสังกัดหน่อยไปถามผู้บังคับบัญชาหน่อย
นักข่าวของเราไปเจอกับพันเอกอนุวัฒน์เหลืองวิไลค่ะ
ซึ่งเป็นผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สิบสี่ บ่อไร่
ก็บอกว่ารู้แล้วแหละเรื่องราวที่เกิดขึ้น

คนนั้นที่ว่าที่บอกว่าเป็นจ่าทหารคือจ่าเค
แล้วก็นายมารุธฝั่งผู้เสียหายรวมถึงแม่ของเขาเนี่ยมา
เจรจามาคุยกันเกี่ยวกับการชดใช้พวกค่ารักษาพยาบาลต่าง
และเรื่องสินใหม่ด้วยเพราะว่าเขาต้องหยุดงานไงได้รับบาดเจ็บ
ทีนี้นายมารุธน่ะยอมรับนะว่ามีเรื่องส่วนตัวกับจ่าเค

สรุปเขามีเรื่องกันมาก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วเราได้พูดถึงหน่วยงานเขาพูดยังไง ก็คือว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวครับไม่เกี่ยวกับหน่วยงานครับ ไม่อยากให้หน่วยงานเขาเสียหายครับ เราเป็นเรื่องส่วนตัว แล้วการคุยค่าเสียหายเป็นยังไงต่อ เรื่องส่วนตัวครับ ก็เป็นเรื่องของตำรวจอีกทีครับ นี่ไงตอนแรกอะบอกว่าเขาไม่เคยรู้จักมาก่อน

ตอนที่สัมภาษณ์ตอนแรกนะนายมารุธคนนี้บอกว่า
ไม่รู้จักฝั่งตรงข้ามมาก่อนเลย

แค่มาซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อออกมาก็โดนทำร้าย
แต่ถ้าคุณผู้ชมได้ฟังเสียงในคลิปนะ
พวกของอีกฝั่งหนึ่งตะโกนพูดว่า

นานแล้วนะที่มีปัญหากันแบบนี้จบได้เลยไหม

ก็เลยสงสัยอยู่ว่านายมารุธกับทหารนายนี้ที่ต่อยกันอยู่เนี่ย

นี่แหละค่ะเขามาบอกแล้วไงยอมรับแล้วไง
ล่าสุดที่เราสัมภาษณ์ว่าเขามีเรื่องส่วนตัวกับจ่าเคมาก่อน

จริงมันจะมีภาพตอนที่เขาถอดแมสออกนะ
แล้วให้ดูปากเขามันม่วงมันบวมมากคุณผู้ชม
เขาบอกคิ้วก็แตกมีปากแผลก็เป็นแผลนะ
ใช่แผลที่ตาด้วยที่หางคิ้วด้วย
คือหน้าเขาตอนให้สัมภาษณ์เราก็ยังติดผ้าก๊อสอยู่เลยนะคะ
ทีนี้ทางฝั่งต้นสังกัดเอง
ก็ให้ผู้เสียหายไปฟ้องร้องดำเนินคดีตามกฎหมาย
ก็ต้องมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบเรื่องนี้
โดยทางด้านพันเอกอนุวัฒน์บอกนะคะว่า
ให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะคะ

เรื่องของการชกต่อยกันก็ต้องมาดูสาเหตุกันอีกนะ
สาเหตุส่วนตัวหรือว่าทหารเข้าไปทำร้ายประชาชน

ว่าเป็นสาเหตุส่วนตัวขัดแย้งกันมาก่อนนะฮะ